ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายวัยแปดสิบสองปีที่ระยองนะฮะ
ก็นำมาเตือนใจกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วย
ขับเร็วเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็สูญเสียนะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มคุณยายจะไปงานศพนะฮะก็ต้องข้ามถนน
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาโอ้โหอย่างเร็วเลยชาวบ้านบอก
พุ่งชนนะฮะคุณยายนี่เสียชีวิตเลยนะครับ
คุณยายวัยแปดสิบสองท่านนี้ชื่อว่านางเลี้ยงนามสกุลทองคำนะครับ
ถูกรถชนเสียชีวิตอยู่ที่เกาะกลางถนน
บนถนนสายสามห้าเจ็ดสี่ระยองมาปูในช่วงของตำบลละหารอำเภอปลวกแดงนะครับ
สภาพก็คือคุณยายนี่คอหักเลยนะฮะ
แขนขานี่ก็หักหมดมีเลือดไหลอยู่ที่ศีรษะ
ฟันปลอมนี่ก็หลุดตกอยู่ข้างศพนะครับ

คุณยายเลี้ยงถูกรถชนขณะกำลังเดินข้ามถนน
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้จะไปงานศพนะฮะ
ห่างจากจุดที่พบศพไปสักหนึ่งร้อยเมตร
หมายเลขทะเบียนกไก่บไม้เจ็ดหนึ่งระยอง

ด้านหน้านี่ฝั่งซ้ายนี่พังยับเลยนะฮะ
กระจกหน้าตรงที่นั่งคน ที่นั่งข้างคนขับก็แตก

คนขับชื่อนายวราพงศ์รัตนมหาภัยศาลอายุยี่สิบแปดปี
บอกว่าขับรถมาจากแยกบ้านปากแพรก
มุ่งหน้าจะไปตัวเมืองระยอง
วิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุถนนมืด
ไม่เห็นว่ายายเลี้ยงกำลังข้ามถนน

พนักงานสอบสวนมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ก็ส่งศพคุณยายไปที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ
เพื่อรอญาติมารับไปบำเพ็ญกุศล
แล้วก็นำตัวคนขับรถไปสอบสวน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าถนนสายนี้มีทั้งรถบรรทุก
มีรถยนต์วิ่งผ่านกันเยอะแยะไปหมด
ส่วนมากก็จะวิ่งกันเร็วเพราะเป็นเส้นทางตรงพอดี
ถนนอาจจะดูไม่กว้างมาก แต่เป็นเส้นตรงนะครับ
จุดที่พบศพคุณยายเนี่ยนะฮะ
ยังมีรองเท้าคู่หนึ่งเป็นของคุณยายที่ใส่เนี่ย
แล้วก็ถูกชนเนี่ยตกอยู่มีเศษซากของรถเก๋งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

ถ้าฟังจากข้อมูลต่างแล้วทำเป็นกราฟิกจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่ม

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจะข้ามถนนไปฝั่งขาเข้าจังหวัดระยองนะอ่า
อีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปงานศพ
วิ่งมาด้วยความเร็วมาจากแยกบ้านปากแพรกมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองชนเข้าอย่างจัง
คุณยายก็กระเด็นไปตกอยู่ที่เกาะกลางถนนไกลจากจุดที่ชนประมาณสามสิบเมตรเสียชีวิตคาที่
ส่วนรถที่ชนก็ไปหยุดจอดอยู่ห่างจากจุดที่พบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็พังเสียหาย
ไปไหนต่อไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ทีนี้ค่ะมีคนที่เขาอยู่ใกล้ใกล้จุดที่เกิดเหตุนะคะนายเจริญคนวัยอายุยี่สิบสามปีเป็นพนักงานโรงกลึงอยู่ใกล้ตรงนั้นเลย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขานั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่ข้างถนนนะคะได้ยินเสียงดังคล้ายรถชนแล้วเขาบอกว่าไม่มีเสียงเบรกเลยนะคะ
คือขับมาแล้วก็ปั้งแบบชนเลยอะตัวเองก็รีบวิ่งไปดูก็เจอว่ายายเลี้ยงเนี่ยเสียชีวิตแล้วพยายามโบกรถนะคะพยายามจะช่วยตอนนั้นตกใจมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ได้ยินเสียงดังปั้งครับเหมือนชนรถมอไซค์อะไรแบบเนี้ยก็เห็นมีเศษกระดอนไม้ไงนึกว่ามันชนมอไซค์ ช่วยโบกรถโบกอะไรนี่นะครับ
ตอนนั้นมีเสียงเบรกไหมคะก่อนที่จะแบบชน ไม่น่ามีครับเพราะว่ายินเสียงชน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
ไม่รู้ว่าเป็นลางอะไรหรือเปล่าอืมส่วนคู่กรณีที่ขับชนเนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันนะคะเพราะว่าทางครอบครัวบอกว่า
สภาพจิตใจยังไม่พร้อมแต่อยากจะให้คนที่ขับรถชน
คุณยายเนี่ยมาเคารพศพมาขอขมาศพ
ก็จะมางานศพที่อยู่ข้างเนี่ยค่ะ
คือก็ไม่ได้บอกแต่นัดกับคนข้างบ้านไว้ว่า
ทุ่มนึงนะจะมามารับ
แล้วพอมาแล้วเขาก็ข้ามไปไม่ทันได้เห็นไง

ปกติค่ะ ปกติคือเราข้ามตรงนั้น ใช่

เพราะว่ากุญแจกุญแจกุญแจห้องไง

คือก็น่าจะแปลก

ลูกก็เลยว่าเอ๊ะเนี่ยคุณยายเลี้ยงไม่ใส่ไปเมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะ ส่วนเรื่องคดีความนะครับ

คนขับรถก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ตรวจร่างกายแล้วนะครับไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่ได้มีอาการมึนเมาคาดว่าถนน
จุดเกิดเหตุเนี่ยมืดแล้วก็มองไม่เห็น
แล้วก็ขับมาเร็วนะครับ ก็ให้ประกันตัวไปนะฮะเนื่องจากไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ ส่วนเรื่องของคดีความก็จะต้องสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมต่อไป
แต่ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ